ดูเหตุการณ์นี้กันบ้างคุณผู้ชมครับ
เป็นเหตุการณ์ที่นครศรีธรรมราชซึ่งมีคนไปพบศพนะคะ
ผู้หญิงอายุสี่สิบห้าปีถูกฆ่ารัดคออยู่ในรีสอร์ทค่ะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังตามตัวชายคนที่มาเปิดรีสอร์ทพักอยู่ด้วยกัน
ซึ่งตอนนี้หายไปไหนก็ไม่ทราบ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชมค่ะ
ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชไปที่รีสอร์ทแห่งนี้ค่ะ
อยู่ที่ตำบลโพเสด็จนะคะ
ห้องพักห้องนี้เนี่ยพบศพผู้หญิงสวมชุดนอน
ใบหน้าเขียวคล้ำลิ้นจุกปากเลือดออกจมูก
แล้วก็มีเชือกไนลอนรัดแน่นเลยคาดว่า
รัดเชือกที่คอนี่แหละทำให้เธอเสียชีวิตนะคะ
บนที่นอนมีถุงยางอนามัยที่ยังไม่ได้ใช้อยู่จำนวนนึงนะคะ
แล้วก็มีกระเป๋าของผู้ตายมีสัมภาระนะคะ
ก็มีกระเป๋าสตางค์ทำให้ได้ทราบว่าผู้ตายคือนางสาวเกษรศรีจันทร์

ส่วนหน้าห้องนะคะตำรวจเนี่ยพบมอเตอร์ไซค์นะคะ
ทะเบียนจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งก็เป็นของผู้ตายนะคะ
ผู้ดูแลรีสอร์ทบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนประมาณห้าโมงเย็น
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณห้าสิบปีเข้ามาเปิดห้อง
แล้วก็เขาก็ขอดูบัตรประชาชน
พอขอดูบัตรประชาชนผู้ชายคนนี้ก็บอกไม่ได้เอาบัตรมา
แต่ว่ารีสอร์ทเขาก็ให้เปิดเขาเห็นว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ
จากนั้นประมาณสองทุ่มก็มีผู้หญิงเนี่ยค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในห้องนี้เหมือนกับลักษณะว่ามีการนัดกัน
พอฝ่ายหญิงเข้าไปผู้ชายก็รีบปิดประตูห้อง
จากนั้นประมาณเที่ยงคืนเสร็จค่ะผู้ชายก็ขี่รถอีกคันหนึ่งออกไป
แล้ววันนี้ค่ะตอนเที่ยงแม่บ้านเขาก็ไปจะไปทำความสะอาดห้องสะอาดห้อง
พอเปิดประตูก็ พบว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ในห้อง

ตำรวจก็ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ตั้งข้อสงสัยว่า
คนที่ก่อเหตุน่าจะเป็นผู้ชายที่มาเปิดห้องด้วยกันนี่แหละค่ะ